เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน

จะถามว่าเคยเรียนตอนมัธยมเนี่ย

เป็นหนึ่งในวิชาที่ผมชอบนะ แล้วคุณชอบจริงหรือเปล่าเพราะว่าได้อะไร ได้อะไร
จริงๆได้ซ้อมเต้น เพื่อนๆแต่ ผู้ชาย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมเรียนโรงเรียนชายล้วน แล้วเป็นห้องเดียวด้วยที่เป็นห้องชายล้วนของแท้คือห้องอื่นเนี่ย กับ ที่เป็น อะไรคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดิฉันจะได้เล่าไหมวันนี้ ชาย เอาไป
คุณก่อนเอาว่ามา จะพาไปดูการเต้นลีลาดแล้วดูสิว่าจังหวะลี
ของเรื่องดิฉันน่าสนใจกว่าเรื่องคุณชนะแน่
ไปดูค่ะ โอ้โห นี่อย่าอาวรเลยนี่โหมาเป็นแบบนี้เลย
คือจังหวะเป็นจังหวะช่านะคะ
คุณครูต้องมาดูคู่นี้นะ
เต้นแบบนี้เกรดสี่เอาไปเลยไหม

คือชัชช่าเนี่ยมันเบามันพริ้ว
จากช้าเราก็เพิ่มสเต็ปความเร็วเพิ่มสเต็ปความมันไง

จะเต้นอย่างนี้เต้นกันสองคนเถอะไม่เต้นด้วยละเหนื่อย
ปัญหาเกิดอยู่อย่างหนึ่งคือ
เหยียบหัวแม่โป้งกันเนี่ย
จริงค่ะไม่ได้เป็นท่าเต้นแต่เป็นท่าไล่เหยียบเท้ากัน

หรือเปล่าถ้าเกิดมีรางวัลเป็นโล่เป็นถ้วยเนอะ
เป็นนักลีลาดสายฮานะ น่าจะให้คู่นี้ไปเลยนะ
ใครกล้าจะเข้ามาเป็นคู่เต้นกับสองคนนี้ลองดูนะคะ
แต่หลังจากนี้มีปวดเข่ากันบ้างเล็กน้อยดิฉันว่า

อย่าลืมนะก็เอาใจช่วยเพื่อนกันด้วยละกัน
คือดิฉันว่าคู่แข่งที่น่ากลัวเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาก
แต่ถ้าเกิดว่าคุณชนะมีโอกาสได้เต้นลีลารับรอง
น้องคู่นี้เขาอาย
อันนี้ผมทำอะไรเนี่ย นั่นสิ

ตอนเด็กสมัยเต้นลีลาดแบบว่าเรียนเนี่ยนะ
คือผมเป็นห้องเดียวจริงที่มีแต่ผู้ชายล้วน
แล้วคุณนึกภาพดูชายชะกันในวัยรุ่น
จับไม้จับมือเต้นลีลาดกัน

แต่ถ้าเป็นผู้ชายจริงผู้หญิงจริงสมัยนั้นนะ

เอออาจจะได้รู้จักกันเพราะเต้น